สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เศรษฐกิจติดจอวันนี้พาไปสำรวจตลาดดอกไม้กันหน่อย
แต่ว่าไม่ใช่ดอกกุหลาบแดงนะครับคุณผู้ชมครับ
กลายเป็นช่อเงินนะครับเป็นที่นิยมมากในวาเลนไทย
ปีนี้ยอดสั่งซื้อเยอะเข้ามาจนแทบทำไม่ทันนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจตลาดดอกไม้ก็คือปากคลองตลาดนะครับ
ปีนี้คึกคักมากมากบรรดาพ่อค้าแม่ค้านำดอกไม้ออกมาขาย
ดอกไม้สดดอกไม้แห้งจัดช่อเต็มตลาดนะครับ
ผู้ค้าบอกว่ายอดขายปีนี้เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเป็นเท่าตัวนะครับ
โดยเฉพาะออเดอร์ที่เป็นการสั่งผ่านทางออนไลน์

แต่ว่าปีนี้สิ่งที่นิยมต้องยกให้นี่แหละครับเป็นช่อเงิน
เขาใช้แบงค์ร้อยสีแดงแบบนี้มาพับเป็นดอกกุหลาบนะ
แทนดอกกุหลาบจริงเพราะอะไรมีมูลค่านำไปใช้ได้ต่อนะครับ
ที่สำคัญปีนี้มีคนสั่งช่อแบงค์ร้อยแบบนี้
ช่อละหนึ่งแสนบาทเข้ามามากเหลือเกินคุณผู้ชมครับ
ปีนี้คือคักกว่าเยอะเลยคนเริ่มมาจับจ่ายใช้สอยเยอะค่ะ
ปีนี้คนทำช่อเงินกันเยอะค่ะก็คือแบบอลังการใหญ่โตมากตอนนี้ช่อเงิน
ที่ผ่านมามันมีปัจฉิมนิเทศนะครับเลยทำให้แบบมียอดการสั่งซื้อเยอะขึ้น
แล้วก็มีเด็กมีผู้คนมาเที่ยวประคองตลาดเยอะขึ้นมากเลยครับ
ช่อแบงค์ก็ดีนะครับจริงแล้วสามารถใช้ได้จริงนะครับ
ใช้ได้จริงด้วยนะครับส่วนเรื่องของราคาดอกกุหลาบปีนี้ถูกลงจากปีก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
จากว่าก็สามารถนำเข้ากุหลาบจากต่างประเทศได้โดยกุหลาบแดงส่วนใหญ่นำเข้าจากจีน
ดอกเดี่ยวราคาก็ประมาณห้าสิบบาทขึ้นไปถ้าเป็นจัดช่อดอกเดี่ยวปีนี้ราคาก็ลดลงเหลือประมาณสองร้อยบาทจากปีก่อนเนี่ยสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทต่อช่อ
หลาบไทยก็มีปีนี้ราคาถูกลงเกือบเท่าตัวเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของดอกและความยาวของก้าน
และอย่างที่เห็นก็เป็นกุหลาบจากอำเภอพบพระจังหวัดตากของเรามัดหนึ่งกว่าห้าสิบดอก
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทลดลงจากปีก่อนที่ขายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท
แต่วาเลนไทยปีนี้ใครที่ยังโสดเขามีการเอาขนมที่เอาไว้ขอพรเรื่องของความรักมาขายที่ปากคลองตลาดปีนี้ด้วยคุณผู้ชม
ก็คือเป็นขนมอาลัวนะครับจัดเป็นเซตทำเป็นดอกไม้ดอกกุหลาบราคาก็ตั้งแต่หกสิบบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เอาไปไหว้เทพเจ้าที่ให้พรกับเรื่องของความรักใครเชื่อเรื่องของความรักก็ลองไปหาดูเช่นเอาไปไหว้พระแม่ลักษมีก็ได้นะครับ
นะฮะแล้วก็ยังเป็นเรื่องของเทวีแห่งโชคลาภด้วยก็เสริมดวงความเฮงความปังเรื่องงานเรื่องความรักไปพร้อมๆกันนะครับ